เชื่อว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมจำได้แน่นอนอดีตเจ้าอาวาสวัดบางยะแพรกที่สมุทรปราการ
เพราะเพิ่งผ่านไปสดร้อนนะคะคุณภาคภูมิ ใช่ครับ
ที่ชาวบ้านในพื้นที่หมอปลานักข่าวไปล้อมกุฏิเพราะว่าซุกสีกาเอาไว้ซุกเหล้าเอาไว้
แล้วก็เป็นผู้คิดค้นเอายางรัดผมของผู้หญิงมาคาดหัวบอกแก้ปวดหัว
จริงมันเป็นยางรัดผมผู้หญิงแล้วมันเป็นเพชรด้วย
แกเลยบอกเอาไว้คาดหัวเวลาปวดหัว

คือเราก็คุยกันเนอะวันที่เป็นข่าวอันนี้ว่าตกลงแล้ว
แล้วเราจะเอาผิดอะไรเขาได้บ้างตอนนี้ก็เป็นตาอ๋อยแล้ว
ไม่ได้เป็นเป็นเจ้าอาวาสแล้วเนี่ยไอ้ยางรัดผมอันนี้
ก็ในเชิงคดีอาญาก็ไม่ได้มีอะไรผิดหรอกฮะ

ก็ซุกศรีกาไว้ในกุฏิมีเครื่องดื่มแอลกอฮอลมีอะไร
แต่พอศึกไปแล้วเนี่ยดำเนินการอะไรได้บ้างเนี่ย
เพราะฝ่ายหญิงเขาไม่ได้ไปแจ้งความเอาผิดเรื่องล่วงละเมิดอะไรพวกนี้นี่ใช่ไหม
แต่ทางสำนักพุทธบอกว่าตรวจสอบต่อนะคะ

สิ่งที่ตรวจสอบได้ก็คือไปตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สิน

ไปดูเรื่องของเส้นทางการเงินตอนเป็นพระตอนเป็นเจ้าอาวาส

มันมีอะไรที่มันผิดแปลกที่มันไม่ปกติหรือเปล่า

ทีนี้พอไปตรวจเพิ่มเติมในกุฏินะคะ
สิ่งที่เจอมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองดูหน่อย
คือเมื่อช่วงบ่ายผู้มนุยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ
กรรมการวัดชุดเก่ารักษาการเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรกตำรวจสภ.สำโรงใต้

เพราะไปกันเยอะมากนี่คือกุฏิ
กุฏิของตาอ๋อยหรืออดีตเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรกค่ะ ครับ

เจอพระเครื่องเป็นเรื่องปกติ

มีเงินบริจาคเงินทำบุญ

แต่ที่ต้องอึ้งเพิ่มเติมคือ
มันมีอีกแล้วอะไอ้เครื่องดื่มแอลกอฮอลที่ไม่ได้เจอในวันนั้นน่ะ
ที่แกบอกเอาไว้ถวายพ่อป่งพ่อปู่อะไรอย่างนี้นะ
วันนี้ที่ไปเจอเนี่ยมันเจออยู่ในห้องน้ำ

อันนี้ลักษณะขวดพวกวายคุณเลอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม

เขาอาจจะใส่น้ำยาล้างห้องน้ำไว้หรือเปล่า
เหรอคะถ้าใส่น้ำยาล้างห้องน้ำมันน่ากลัวมาก

เขาเป็นดื่มเขาเป็นพระเขาไม่ดื่มอยู่แล้วไง

ส่วนที่บริเวณที่วางหมอนผ้าห่ม
บันไดทางขึ้นชั้นสองของกุฏิ

อันใหม่พี่อุ๋ยคนละอันกัน

ยางรัดผมสีดำของผู้หญิงอีกอันหนึ่ง

เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวอันนี้มันพังจะให้ทำยังไง

บอกว่ามารอรับกระเป๋าเอกสารส่วนตัว
ที่อดีตเจ้าอาวาสแจ้งเอาไว้
แต่ไม่รู้ว่าข้างในมีเอกสารอะไร
ส่วนทรัพย์สินอื่นจะไม่แตะต้องเลย
แล้วก็จะให้ข้อมูลเท่าที่รู้เท่านั้นค่ะ

เผื่อเขาเป็นอะไรไปหรืออะไรเนี่ย

ไหม โอเคก็ถ้าเกิดว่าก็คือท่านห่วงแค่กระเป๋าเอกสารแค่นั้น

ไม่เอา โอเคไหมลูก
แค่กระเป๋าอย่างเดียว เพราะว่ามีเอกสารอยู่ข้างในแต่ไม่รู้ว่า เอกสารที่ว่านี้คืออะไร ครับ อืม
รวมถึงญาติญาติทุกคนที่ได้รับความเสียหายด้วย

เปิดประตูเข้าไปไม่ได้คือต้องตัดกุญแจ
ถึงจะเปิดเข้าไปก็ไปตรวจสอบทรัพย์สินด้านใน
ทรัพย์สินที่เจอก็จะเหมือนกับในกุฏินะคะ
ทางคณะตรวจสอบทรัพย์สินภายในวัดก็ต้องส่งมอบทรัพย์สินทั้งหมด
ให้กับรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางย่าแพรก
เพื่อให้ตรวจสอบทรัพย์สินของวัดโดยละเอียด
และทำบัญชีรายงานส่งให้เจ้าคณะอำเภอ
เพื่อส่งต่อให้เจ้าคณะจังหวัด
รวมถึงทำบัญชีรายงานไปถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรปราการ

ส่วนของใช้ส่วนตัวของอดีตเจ้าอาวาสญาติเอากลับไปได้นะคะ

เจอกระเป๋าเอกสารของอดีตเจ้าอาวาสที่ทางญาติอยากได้คืนหรือเปล่า
ยังไม่ได้มีข้อมูลว่าเจอกระเป๋าอันนั้นไหม

ก็นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่สามารถดำเนินการได้ต่อนะคะ
คือตามกฎหมายเนี่ยตามระเบียบของสงฆ์เนี่ย
ทรัพย์สินอะไรของสงฆ์ที่บวชอยู่แล้วก็ศึกไปเนี่ย
ถ้าเกิดว่าไม่มอบให้วัดจะเอาติดตัวเอาไปก็ได้

แต่ไอ้แบบที่เป็นตู้บริจาคค่าน้ำค่าไฟอะไรให้กับวัด
แม้แต่ว่าจะอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสอันนี้ถือว่าของวัดนะ
อะไรที่เป็นของวัดก็ต้องอยู่ที่วัดค่ะ

เพราะว่าที่ชาวบ้านเขาร้องไปเรื่องของทิศอ๋อยเนี่ย

เก็บค่าที่จอดรถไม่เอาเงินเข้าวัดอะไร
พวกนี้เขาเลยต้องไปตรวจสอบว่าเออมันมีรายด้งรายได้อะไรยังไง
แต่ถ้าหากว่าปกติไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไร
แต่ถ้าเกิดมีอะไรที่มันไม่ปกติก็จะต้องดำเนินการกันต่อ